คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นต่อข่าวนี้มาหน่อยนะฮะ
ไม่รู้ว่ารถเก๋งเป็นเหตุหรือเปล่า
จอดข้างทางก่อนถึงป้ายรถเมย์
ทีนี้รถเมย์เขาก็เลยเข้าจอดแทบไม่ได้
รถเมย์ก็เลยจอดรับผู้โดยสารแบบคร่อมเลน
ระหว่างรถเก๋งเป็นเหตุหรือว่ารถเมย์เองนั่นแหละ

เขาจอดคนขับลงไปซื้อกาแฟ
รถเมย์จะเข้าจอดก็ลำบากก็เลยจอดกลางเลน
แล้วทีนี้รถบรรทุกมาชนเลย

พอเข้าป้ายไม่ได้เขาก็จอดสักกลางเลนแบบนี้
รถคันข้างหลังมาเบรกไม่ทันนะฮะ
ชนเข้าไปคนบนรถเมย์ได้รับบาดเจ็บเป็นสิบอะ

สักพักหนึ่งนะฮะก็ขับรถเก๋งออกไปเลย
ปากเกร็ดใช่ไหมคะลักษณะแบบนี้น่าจะประมาทร่วมไหมคะ อืมนะฮะ
ต้องให้ตำรวจมาพิจารณาเรื่องคดี
แล้วก็ถ้ารถเก๋งคันนั้น
คือจอดขวางป้ายรถเมย์ก็มีความผิด
อาจจะเป็นสาเหตุหลัก เออ นะครับ

หรือว่าจุดขาวเหลืองเป็นจุดจอดรถเมย์อยู่แล้ว
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นหน้าโรงพยาบาลกรุงไทย
ถนนติวานนท์ฝั่งขาออกจังหวัดนนทบุรี
นะครับก็นี่แหละฮะรถเมย์สายสามหกเจ็ดวิ่งระหว่างปากเกร็ดรังสิต
ท้ายรถถูกชนเสียหายเพราะรถใหญ่ด้วยกันมาชนนะ

ด้านหน้าของรถบรรทุกสิบล้อก็พังเสียหายเหมือนกันนะครับ

บาดเจ็บหนักหน่อยก็คือนางสาวเรนูอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นกระเป๋ารถเมย์
เธอยืนอยู่บนรถเมย์อยู่มีรถใหญ่คันข้างหลังมากระแทก
แบบนั้นเธอก็ล้มนะฮะจนกระทั่งบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็ผู้โดยสารอีกคนนึงคุณป้ากอแก้วอายุหกสิบเอ็ดปี
สองคนนี้เจ็บหนักกว่าคนอื่นนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนอีกแปดคนมีอาการฟกช้ำตามร่างกาย
คุณหมอตรวจรักษาแล้วก็ให้กลับบ้านได้นะครับ
ทีนี้ฮะคนขับรถเมย์กับคนขับรถบรรทุกเนี่ย
ถูกตำรวจเชิญไปสอบปากคำที่สพปากเกร็ด
คนขับรถเมย์คือนายบุญเลิศคงทองก็บอกว่า
เขาก็ขับรถมาเพื่อจะรับผู้โดยสารตามปกติแล้วฮะ
และทีนี้พอมาถึงป้ายนี้ปรากฏว่ามีรถเก๋งจอดขวาง

ทีนี้เขาก็จะเข้าจอดนะครับ
แต่ถ้าเข้าจอด ถึงชิดริมทางเท้าเนี่ย
มันจะเลยป้ายไป ก็เลยจอดแบบนี้ ใช่
และสุดท้ายนะฮะก็เจอรถบรรทุกมาชนท้าย
ส่วนคนขับรถบรรทุกบอกว่าอย่างไรรู้ไหมคุณ

คนขับรถบรรทุกบอกผมเอาไม่อยู่
เพราะว่าผมก็ขับตามหลังรถบรรทุกอีกคันมา
และรถบรรทุกคันนั้นมันหักหลบรถเมย์ได้ทัน
ใช่ไหมฮะเขาหลบรถเมทันก่อน
แต่พอเขาหลบไปแล้วเนี่ย ผมเนี่ย มาถึงใกล้รถเมย์เลย
ผมหักหลบตามเขาไม่ทันเดี๋ยวคุณดูดีนะ
รถเมย์มามีรถบรรทุกอีกคันนึง
หลบไปแล้วเรียบร้อยแล้วส่วนคันนี้เขาบอกโอ้โหมันกระทันหันกระชั้นชิด
ผมหลบไม่ไหวเอาไม่อยู่หลบไม่ทันก็เลยชนเข้าไปเต็มนะฮะ
อะเรื่องนี้ใครผิดยังไงบ้างคุณว่ายังไง
คือมันก็ต้องดูว่าสาเหตุเริ่มต้นมันคืออะไร
ทำผิดกฎจราจรคนคนแรกคนที่สองก็ต้องทำผิด
เพราะถูกคันแรกกีดกันเอาไว้ผมหมายถึงรถเก๋งนะ
แล้วคนที่รับเคราะห์ไปก็คือรถบรรทุก นะฮะถ้าดูมองตรรกะเป็นแบบนี้นะ อ่าเอาละ เออนั่นสิ ครับ